แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่นุษย์จากจังหวัดพิศนุโลกนะครับจะสามารถกู้วิกฤตในการตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อหรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อวันนี้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท เอาละครับถ้าอย่างนั้นแล้วก็พร้อมที่
ฟังเฉลยแล้วนะ ป้าวันจ๋า

ไหนพูดเสียงหวานก่อนพร้อมจ้า

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรก
จากเรื่องผักเลยจ้า
สำหรับคำถามเรื่องนี้นะครับ
ถ้วยใดคือใบกระเพรา
ก็ ตัวเลือกที่สี่ค่ะ

แล้วใบที่สองนี่ก็คือ

แล้วใบที่สามนี่คือใบโหระพา

ส่วนใบที่สี่คือใบกระเพรา

ครอบครัวของแม่นุษย์จากพิสุนุโลกตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาท

ผมจะเลือกเฉลยไล่กลับมาดีกว่านะครับ

เลือกเฉลยจากเรื่อง

ข้อใดไม่ใช่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ
มหาวิทยาลัยนเรศวร

น้องบาซูเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
เมื่อก่อนชื่อมหาวิทยาลัยสองแคว
ซึ่งเป็นคำตอบที่

งั้นข้อต่อไปต้องไม่ผิดนะครับ

มหาวิทยาลัยนเรศวรถูกยกฐานะขึ้นจากวิทยาเขต
ของมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ
โดยได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเด

เพื่อสะดุดีและเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครึ่งทางต่อไปนี้มาลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันข้อต่อไป
ไล่ขึ้นมาก็แล้วกันเป็นเรื่องของน้องน้ำก่อนแล้วกันนะครับ
เรื่อง ข่าวไทยรัฐทีวี คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใครไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวี

น้องน้ำเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
นัทยานีรัตนภัยทูลนะครับ

ผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ

พันสถิตคือผู้ประกาศข่าว
ไทยรัฐนิวส์โชว์นะครับแล้วก็คุณ
รัชพร ชราดลคือผู้ประกาศข่าว
ข่าวเที่ยงไทยรัฐแล้วก็คุณ
นัทยานีรัตนภัยทูล

ข่าวบันเทิงส่วนอีกหนึ่งท่านครับ
คุณพิญญาพัฒน์ด่านอุตราไม่
ใช่ผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวีครับ
เป็นผู้ประกาศข่าวค่ำของสำนักข่าวไทย

ข้อต่อไปกับคำถามเรื่องนี้

ดอกไม้ประจำจังหวัดพิศนุโลกคือดอกอะไร

แม่นุษย์เลือกตอบตัวเลือกที่สอง
ดอกพยอมซึ่งเป็นคำตอบที่

และจังหวัดนนทบุรีอีกด้วยนะครับ
มีลักษณะเป็นช่อตั้งขนาดใหญ่ที่ปลายกิ่ง
มีสีเหลืองและมีกลิ่นหอมอ่อนด้วยครับ

ครอบครัวก็ร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามไปได้
ข้อด้วยกันก็ได้รับเงินต่อชีวิต

คุณผู้ชมครับ
อีกหนึ่งครอบครัวนะฮะเพราะว่าน้องน้ำ
ลูกชายที่แสนดีเคยทำมาหากินเลี้ยงแม่ได้

บาซูก็อีกหลายปีกว่าจะจบการศึกษา
ส่วนผู้หญิงคนนี้บ้านที่จะอยู่ในตอนนี้นะครับ
ก็บอกเลยว่ากำลังจะถูกน้ำพัดไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ถ้าเผื่อว่าใครที่พอจะมีกำลังแล้วอยากช่วยเหลือจริงนะครับ
ครอบครัวนี้ทำเถอะครับได้บุญกุศลแน่นอน
ช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่กำลังลำบาก
ได้อนิสงฆ์แน่ครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ

สิ่งหนึ่งเลยที่แม่มาเนี่ยได้อนิสงส์แน่นอนนั่นก็คือ
เล่าเรื่องราวชีวิตของการต่อสู้
เล่าเรื่องราวของความรักที่ผู้เป็นแม่มีให้กับลูก
เสื่อมคลายเป็นรักแท้ที่บริสุทธิ์จริง
ตรงนี้แหละครับผมว่าหลายคนที่กำลังท้อแท้กับชีวิต
คงจะดูแม่แล้วก็มีกำลังใจฮึดสู้กัน
ขอบพระคุณมากนะครับให้คุณพระคุ้มครองครับ
ขอบคุณมากนะประสบความสำเร็จนะลูกนะ
ป้าด้วยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

วันนี้ดีใจมากค่ะที่มาเล่นเกมต่อชีวิตค่ะ
เงินหนึ่งหมื่นบาทมีค่าสำหรับครอบครัวของเราค่ะ

อ๋อน้องไม่ได้ไปรักษาตั้งนานแล้วค่ะ
เพราะไม่มีเงินไปรักษาค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป